เมื่อวานที่ เรามีการเปิดเผยกรณีจดหมายจากเสียแป้ง

เป็นลายมือถึงนายกรัฐมนตรี
ฝากผ่านมาทางทนายใจดี
เพื่อเอาไปให้กับผู้ช่วยรัฐมนตรี

ไม่ได้เปิดในซองให้คุณภาคภูมิได้ดูนะ

ใช่ฮะเรียนถึงนายกรัฐมนตรีรองนายกนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทินดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีนี่ที่มารับจดหมายด้วยตัวเองข้าพเจ้านายชวลิตทองด้วงเป็นนักโทษชายที่หลบหนีออกจากเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ขอร้องเรียนมายังผู้บริหารประเทศไทยนี้มีข้อความที่จะบอก
กล่าวเป็นข้อดังต่อไปนี้คือจริงๆเจ็ดข้อนะ แบ่งเป็นเรื่องๆไปเรื่องแรก

ไม่เป็นบรรทัศน์ในการให้ประกันตัวต่อสู้คดี
เรื่องที่มีคนมาเอาทรัพย์สิน
ผู้ต้องหาตามเอกสารที่กล่าวห้าง
และสามเรื่องของการที่ตำรวจจับอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเมื่อปีหกหนึ่ง
เรียกรับเงินห้าหมื่นเพื่อแลกกับการคืนอาวุธและปล่อยตัว
และผมก็มีการฝากเงินให้กับคนนี้คนนี้ไปแล้ว
คุณผู้ชมนี่เขาอธิบายและเป็นรายชื่อระบุออกมาเลยนะ
ขอเซ็นเซอร์รายชื่อไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องภายในเรือนจำ
บอกว่ามีเจ้าหน้าที่เรือนจำขายสินค้าให้กับนักโทษเกินราคาที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด
ทำร้ายร่างกายนักโทษระบุมาเลยนะฮะ
ว่าเป็นใครที่โดนทำร้ายและเป็นใครที่ทำ
แล้วก็เรื่องของเรือนจำกลางแห่งหนึ่งแดนหกทับสองมีการทรมานนักโทษให้อดให้อยาก
ซื้อของก็ไม่ได้กักขังตามอำเภอใจ
ดังนั้นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนต้องเข้ามาดูแลและคุ้มครอง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเรียกเงินผม ห้าแสน บาท
พอผมไม่ให้ก็เลยมาฟ้องผมคนเดียว
อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีล่าสุดที่เสียแป้งถูกควบคุมตัวจนกระทั่งหลบหนีออกมา
ลงชื่อไว้ว่าชาวลิศทองด้วงผู้ร้องทุกข์

คุณผู้ชมนี่ลายมือทั้งหมดเรามาเปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน
นี่เขามีการไปเปรียบเทียบนะ ลายมือแป้งจริงนะครับ
ส่วนเรื่องของการติดตามตัวเสียแป้งเนี่ยนะฮะ

ว่าหลังจากปะทะกับตำรวจเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายน
เสียแป้งก็หนีขึ้นเขาบนสรรเขาเป็นจุดสูงคม

พฤศจิกายนลงจากเขา
มีคนกำหนดเส้นทางให้เรียบร้อยแล้วนะครับ

แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะมีการเพิ่มกำลังเข้าปิดล้อมอีก
แต่ไม่ทันเพราะเสียแป้งลงจากเขาแล้วนะครับ
ทีนี้เรื่องของการจ่อหมายจับคนช่วยเสียแป้งตรงนี้นะฮะ
เรื่องนี้นะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

และคนที่ช่วยเหลือเสียแป้งหลบหนี
แต่ที่ยังไม่จับกลุ่มเพราะมียุทธวิธีในการปฏิบัติ
ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยนะ
นะ ยศนี้ก็คือพลตำรวจตรี

นายหนึ่งช่วยเหลือเสียแป้ง
หากพบพยาหลักฐานว่าเกี่ยวข้องจริง
ดำเนินคดีทั้งวินัยและก็อาญาด้วยนะครับ

ก็ฮึ่มกันอยู่นะฮะ ใช่
เขามีการพูดถึงประธานติ่งด้วย
แล้วรู้ไหมล่าสุดเราไปเจอเราไปคุยกับประธานติ่งมาด้วยค่ะ

เขาเป็นอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลปรางหมู่

คนที่ใส่สร้อยใส่แว่นดำ
แล้วก็มีรอยสักตรงต้นแขนคนนี้นี่แหละคือประธานติ่ง
รู้จักนานเป็นพี่เป็นน้องกัน
และที่แป้งปล่อยคลิปเนี่ยก็คงคับแค้นใจนั่นแหละ
จากเรื่องนู้นปีหกสองที่บุกไปชิงตัวจรวด
รู้ไหมวันนั้นน่ะนะประธานติ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เพราะว่าอายการบอติดต่อมามาบอกว่าน้องโดนอุ้มขอให้ไปช่วย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยประธานติ่งในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหม
ก็ยกหูบอกลูกน้องเลยลูกน้องคือใคร
คือติ๊กกับมิตรดาบติ๊กที่ปรากฏชื่อนั่นแหละค่ะ
แล้วก็จ่าสิบเอกสมมิตรก็ขับรถกันไปในจุดที่เกิดเหตุ
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยเห็นรถสองคันจอดอยู่นะ
ก็ไปถามจนรู้ว่าอ้าวนี่มันตำรวจนี่นะ
เป็นตำรวจภูทรภาคแปดชุดจับกลุ่มนี่แหละ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีเสียงปืนปั้งปั้งดังขึ้นมา

ก็เลยตะโกนบอกเอ้ยหยุดยิงนี่เป็นตำรวจเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ชุนละมุนแล้วก็หนีตายออกมา
ซึ่งถามว่าประธานติ่งวันนั้นเห็นแป้งนาโนตไหม
ประธานติ่งบอกแบบนี้ไม่ได้เห็นตัวเสียแป้งแบบชัด
เพราะว่ารถจอดอยู่ห่างกันแล้วมันมืดด้วย
ทีนี้ข้อมูลทั้งหมดบอกกับตำรวจไปหมดแล้วนะ
แล้วยืนยันไม่ได้โกรธแป้งเลยที่ออกมาแฉยังรักเป็นน้องเหมือนเดิม ครับ
แต่ก็อยากให้แป้งมอบตัวนี่คือประธานติ่ง

ตำรวจเนี่ย มีตำรวจไปจีบเมียเสียแป้ง
ใช่เรื่องนี้คนที่บอกคือใครรู้ไหม
คือดอน ดอนเป็นรุ่นพี่ที่เสียแป้งนับถือ คือเขาบอกว่าจริงๆอะรู้จักกับแป้งมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ครับ ครับ
แล้วช่วงเดือนมีนาหกสองนั่นแหละแป้งโทรมาบอกบอกว่าตำรวจสภ.เมืองพัทลุงเนี่ย
นำอาวุธครบมือบุกค้นบ้านไม่มีหมายค้นด้วยนี่จะยัดยาให้กับลูกน้องแป้งนาโน
แต่ไม่เจออะไรไงซึ่งตำรวจคนนี้รู้จักดีเลยเป็นตำรวจที่มีพฤติกรรมไม่ดี
แล้วมายุ่งกับเมียแป้งนาโนดด้วย ใช่ค่ะ จีบเมียเสียแป้งด้วย โอ้ตำรวจจีบเมียเนี่ยแป้งแค้นหรือเปล่าเนี่ย
ก็นี่ไงในดอนรุ่นพี่เสียแป้งเขาก็เลยบอกว่าโหผมกับชาวบ้านก็เลยรวมตัวไปที่สภ.เมืองพัทลุง
เรียกร้องให้ตำรวจคนนั้นที่มาบุกค้น จะเรียกร้องให้เขาออกมารับผิดชอบ
แล้วท้ายที่สุดก็มีคำสั่งย้ายอยากให้เขาย้ายไปซะ
ใช่ย้ายให้ไปที่อื่นแต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจนายนี้ก็ได้ย้ายกลับมาที่เดิมอีก
แล้วสาเหตุที่บุคคลบ้านแป้งนาโนตจะต้องการกำจัดแป้งนาโนตหรือเปล่า
เพราะว่าแป้งเนี่ยก็เป็นคนที่มีบารมีลูกน้องเยอะสุดท้ายแป้งก็มาถูกกลั่นแกล้งอีก
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะจากที่คุณน้ำแข็งอ่านไป
เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ถูกปรากฏ
และถูกพาดพิงพูดถึงอยู่ในคลิปของเสียแป้ง

เอาจริงนะเสียแป้งใช้คำว่าไอ้จรวดด้วยซ้ำ

กลับมาจนกระทั่งนำมาซึ่งเขาเนี่ยถูกจับมานะคะ
กล้องวงจรปิดเย็นของวันที่สองกรกฎาคมย้อนกลับไปปีหกสอง
จะมีกลุ่มชายชะกันนะคะคุณผู้ชมคะมาจอดรถ
จริงมากันหลายคนแต่มีผู้ชายอยู่สองคนที่เดินลงจากรถ
นี่คือคนแรกที่ใส่เสื้อสีแดงค่ะกางเกงขายาวสีดำ
เดินตรงไปที่บ้านของนายจรวดอีกคนจะเป็นชายสูงวัย
ใส่เสื้อสีเทากางเกงขาสั้นแล้วก็เป็นลักษณะผ้าขาวม้าสีม่วงพาด
อยู่บนบ่าด้วยอีกคนมีภาพไหมคะอ่าแล้วก็เดินตรงไปที่บ้านพักของนายจรวด
เช่นเดียวกันอ่านี่คือทั้งสองคนนะคะก่อนที่จะไปอุ้มตัวนายจรวดออกมา
หรือว่านายสิทธิเดชแล้วทีนี้จริงแล้วตัวทางด้านของนายสมชายพ่อเนี่ย
ของนายจรวดเนี่ยเล่าแบบนี้ว่าณวันนั้นจริงๆมีกลุ่มชายฉกรรจ์มาทั้งหมดแปดคน
ใช้รถกระบะแล้วก็รถเก๋งรวมกันสองคันมาจอดหน้าบ้านพักค่ะ
เดินอย่างใจเย็นก่อนจะจับตัวลูกชายเขาขึ้นรถออกไป
แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมเราเคยบอกไปแล้วว่าพอถูกอุ้มไปปุ๊บ
ทางด้านของจรวดโทรหาพ่อแล้วบอกพ่อว่าให้เอาเงินมาล้านห้า
เอามาจ่ายให้กับกลุ่มชายชะกันดังกล่าวเพื่อแลกกับการปล่อยตัว
ก่อนจะมารู้ภายหลังว่าอ้าวกลุ่มชายชะกันเนี่ยคือตำรวจชุดสืบภาคแปด
ก่อนที่จะมีการซ้อนแผนลักษณะไปชิงตัวจรวดกลับมา
แล้วเสียแป้งก็ไปร่วมในการชิงตัวด้วย
นั่นสิครับ นี่แหละฮะทั้งหมดมันเลยเกิดเป็นคดี นี่แหละค่ะ
ที่เสียแป้งออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองนะฮะ

ว่าจะไม่ค่อยได้ตามเสียแป้งแล้วก็ต้องตามต่อแล้ว
เพราะมันสะเทือนวงการและสะเทือนความยุติธรรม
ถึงแม้ว่าคดีนี้มันยังไม่มีเป็นความคืบหน้า

มันก็น่าจะเป็นประโยชน์ได้นะคะ ใช่ค่ะ